เหตุการณ์นี้ก็อีกศพค่ะมีคนถูกยิงนะคะ
ที่สุราธานีผู้ชายอายุสามสิบเจ็ด
คือถูกยิงอยู่ที่ข้างข้างบ้านเลยแล้วผู้ชายคนนี้ถูกยิง
แล้วก็จุดที่โดนยิงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นสวนแล้วก็บ้านคนจะอยู่ไกลกัน
ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรไม่มีใครเห็นเหตุการณ์อะไร
งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ประเด็นคือผู้เสียชีวิตคนนี้ค่ะ
คนในครอบครัวบอกว่าเขาก็เป็นคนที่แบบชอบโวยวาย
พูดจาเสียงดังแล้วก็แบบดื่มเหล้าด้วยอะไรด้วย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาส่วนตัวอะไรหรือเปล่า

บ้านเลขที่หกทับสามหมู่สิบสี่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
นายสุธิพงศรีเมืองหรือในบอยอายุสามสิบเจ็ดค่ะ
สภาพศพคือนอนหงายใส่กางเกงขาสั้นลายลายนะคะเสื้อยืดสีชมพู
ก็มีผ้าขาวม้าคล้องคออยู่

กระสุนเข้าราวนมด้านขวาและแขนขวา
แล้วก็มีรูรูหลายจุดเลยอะค่ะ
เป็นลูกซองแล้วแบบกระสุนมันจะกระจายอะเนอะ

ไม่มีใครได้ยินอะไรมันแปลกมาก
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าคนร้ายคือใคร
ผู้ตายเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้ทำงานเป็นหลักแหล่งอะไรนะคะชอบดื่มเหล้า
ชอบด่าคนหาเรื่องคน
เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าเห็นจนชินตา
เห็นจนแบบเป็นประจำสำหรับพฤติกรรมของผู้ตาย
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นโอ้โหไปทะเลาะอะไรกับใครแล้วก็มีคนมาดักยิง
ไม่มั่นใจว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่อาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ครอบครัวนำร่างของในบอยมาประกอบพิธีทางศาสนา
ก็มีแค่ญาติคนรู้จักใกล้ชิดนะคะมาร่วมงาน
นางสาวนุ้ยอายุห้าสิบเจ็ดแม่ของในบอย
แม่เนี่ยคุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยค่ะ
แม่บอกว่าปกติแล้วแม่ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
แม่อยู่บ้านอีกหลังกับลูกสาวอีกคนห่างจากบ้านหลังนี้สามกิโล
แต่ก็ไปมาในบอยเนี่ยเป็นลูกคนโต
เขาก็อยู่กับน้องสองคนคือในแบงค์อยู่กับสองคนอยู่หลังเดียวกัน
แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุแบงค์เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
แล้วเห็นว่าบอยกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน ห่างจากจุดที่ถูกยิงประมาณยี่สิบเมตร
คาดว่าตอนนั้นคนร้ายอาจจะเข้าไปในบ้านแล้วในบอยเดินไปตรงจุดที่ถูกยิงเลยอะค่ะ
มันอยู่ข้างข้างบ้าน อาจจะไปมีปากเสียงหรือทะเลาะกับคนร้าย
คนร้ายก็เลยยิงใส่ในระยะประชิดในบอยเสียชีวิตทันทีแล้วคนร้ายก็หนีไป
คาดว่าเป็นแบบนี้นะคะ คนก็โทรไปบอกแม่ ว่าเนี่ยมาดูลูกด่วนเลย
ลูกถูกยิง แม่มาถึงคือลูกสิ้นใจไปแล้ว
แม่บอกว่าตอนที่ลูกถูกยิงมันก็แปลกว่าเออไม่มีใครเห็นอะไร
ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรแต่แม่บอกว่าก็อาจจะ ด้วยความที่ว่าแถวนี้มันเป็นสวนค่ะคุณผู้ชมเป็นสวนมะพร้าว
บ้านคนก็อยู่แบบต่างคนต่างอยู่อะเนาะก็ต่างคนก็ต่างอยู่ในบ้านด้วย
ก็มีคนได้ยินบ้างนะคะคนแถวนั้นเขาบอกว่าที่ได้ยินตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงเครื่องจักรกลก่อสร้าง
ก็ไม่ได้เอกใจอะไร นิสัยของลูกชายเนี่ยแม่บอกว่าก็ยอมรับแหละเหมือนที่เพื่อนบ้านบอกชาวบ้านบอกแหละ
ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนพูดจาเสียงดังแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกขัดแย้งอะไรกับใคร
แต่ถ้าตำรวจจับคนร้ายได้ ถ้าคนร้ายมาขออภัยมาขออโหสิกรรมแม่ก็จะให้อภัยนะ
แต่แม่ก็ติดใจสงสัยแล้วว่าเออมันทำไมมันเรื่องอะไรมาบุกยิงลูกชายแม่แบบนี้
แม่บอกเสียใจมากนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือลูกชายคนโตด้วย ไปทะเลาะกับใครกับไรแม่ไม่รู้ แม่ก็อยากฝากว่าอยากจะทำว่าก็ยิงทำไม
แต่ถ้าว่ามันทำจริงมารับสารภาพแม่ก็อภัยให้ บอยไม่ทานลาวแต่มันเล่นการพนันเลยแบบนั้นแหละ แต่หัวข้องสักคิดเนี่ยไหมนะเราก็ไม่ไปปกครองล้านนะ มันมันเล่นยาเสพติดอะไรแต่คือไม่รู้หมากไม่หมากนะ เสียใจเลยเราเสียใจนะรู้กันนะลูกคนว่าปีคนใหญ่ด้วย ซึ่งมันเกเรมันกาวราวก็ต้อง
ด้านน้องสาวของผู้ตายค่ะนางสาวบ๊วยอายุยี่สิบ
บอกว่าพี่ชายน่าจะถูกยิงแบบระยะใกล้

รักแร้ขวามีรอยกระสุนที่แขนขวาหลายแผล
เธอบอกว่าพี่ชายเธอเนี่ยเป็นคนสู้คนไม่ยอมใคร
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นลักษณะของการโต้เถียงกับคนร้ายหรือเปล่า
แล้วคนร้ายก็ยิงใส่ จากการสังเกตสภาพศพพี่ชายเนี่ยนะคะ
มือขวาของพี่อะกำแน่นเลย ก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้นใครมาทำกับพี่ชายของเธอขนาดนี้
บอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
พี่ชายเคยบอกแฟนสาวของเขาว่ามีคนร้ายบุกมายิงข้างบ้าน
ซึ่งเป็นจุดห้องนอนของตัวพี่ชายนี่แหละ กระสุนเนี่ยมันไปโดนท่อประปาท่อแตก
บอกว่าเคยโดนมาแล้วรอบนึงคนร้ายมายิงใส่
ทีมข่าวก็เลยขอไปดูหน่อยไปสำรวจดูหน่อย
จุดที่ถูกยิงเมื่อคราวก่อนนะคะ มันมีรูกระสุนที่ฝาผนังปูนจริงๆนะคุณผู้ชม
ข้างบ้านนะคะเป็นรูรูรูรูเนี่ยนับได้ประมาณสักแปดเก้ารู
คล้ายกับรูกระสุน ท่อประปาแตกจริงไหมแตกจริง
แต่ว่าซ่อมเรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะ
มันน่าจะในระยะใกล้นะคะเพราะว่ามันตั้งแต่ตรงข้อแขน
แล้วก็ตรงตรงใต้รักแร้ด้านขวาค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีการคือแบบเจอเห็นหน้าแล้วก็มีการต่อสู้ไหม
เพราะเหมือนมันเหมือนมันไม่ทันตั้งตัวมากกว่าถ้าถ้าในส่วนตัวที่คิดนะคะ
เพราะว่าถ้าปกติพี่เขาจะเป็นคนเป็นคนที่ว่าสู้คน
ไม่ไม่ค่อยยอมใครอะค่ะเป็นคนตรงตรงแล้วพอพูดจาเขาพูดตรงเกินบางทีแบบ
คือมันก้าวร้าวอะค่ะคือรู้แต่ว่าเหตุการณ์แบบเรื่องเรื่องคำพูดคำจาเฉย
ฟังแบบนี้แล้วก็เหมือนกับว่าคนร้ายเคยมายิงแล้วรอบหนึ่ง
ไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าเคยโดนยิงมาแล้วยิงเข้าบ้าน
ท่อปลาปลาแตกแต่ครั้งนี้ โดนตัวเขาเลยแล้วก็เสียชีวิตเลย
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาล
จังหวัดสุราธานีออกหมายจับเพราะรู้ตัวแล้วว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนนี้
ขอสารออกหมายจับนายธีระจิตสุคนอายุสี่สิบสี่ค่ะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เพราะหลังก่อเหตุผู้ต้องหาหนีไป
ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มมาแบบนี้นะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยในบอยผู้ตายทะเลาะกับเพื่อนบ้านคนนึง
แล้วตัวผู้ต้องหานายธีระคนนี้ เดือดร้อนแทนเพื่อนบ้านคนนั้น
ก็เลยมาเถียงกับในบอยมาทะเลาะกับในบอย
นายธีระโมโหถึงขั้นยิงในบอยตาย
นี่ตำรวจบอกนะคะตำรวจบอกว่าน่าจะใช่เพราะหลักฐานมันชัด

ตอนนี้ยังไม่เจอตัวอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ